คือเราสงสัยลุงกับยายของ ของ น้อง พฤติการเขาเป็นยังไงครับก่อนหน้านี้ที่เรารู้มา ค่ะ ทั้งสองท่านค่ะ ค่ะ คือชอบดื่มแล้วก็ชอบตีประจำอยู่แล้วเขาตีเป็นประจำอยู่แล้วตีตั้งแต่เกิดอยู่แล้วค่ะ

ว่าเป็นการลงมือของยายทั้งสองกับลุง เขาโกรธแค้นอะไรกันหรือเปล่ากับหลานคนนี้ ค่ะ โกรธไม่โกรธค่ะแต่เป็นนิสัย ใส่ เวลาเมา ค่ะนิสัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

ที่เราจะคุยกันเนี่ยคือเป็นคดีที่ยังไม่ใช่ข่าวที่ใหญ่มากนักนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องเอาเหตุที่เกิดก่อน
ตั้งแต่เดือนตุลาคมช่วงต้นเดือนแล้วนะคะ

จนกระทั่งทนายรณรงค์รับทำคดีนะคะ
เราก็ถึงเพิ่งจะมาได้เห็นข่าวกันในช่วงนี้

แต่ทีนี้ลักษณะของข้อมูลที่ออกมามัน
เอาตรงนะคุณผู้ชมคือตอนที่เราเลือกเลือกข่าวนี้เนี่ยนะคะ
มันก็น่าสนใจตรงที่ว่าคนที่สงสัยคือญาติกันเอง
แล้วที่สงสัยว่าจะทำร้ายเด็กจนเสียชีวิต
ก็คือสงสัยญาติพี่น้องกันเองทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือว่าคดีนี้จะยาก
แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่ดูแล้วเหมือนจะยาก

เผาศพเด็กแล้วเรียบร้อย
สิ่งที่น่าจะเป็นหลักฐานได้ก็เผาไปด้วย

ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าปิดคดีไปแล้วหรือยังนะคะ
แต่ว่าก็คือให้ศพทางญาติแล้วก็เอามาชะปนกิจไปแล้ว
แต่เราจะคุยกันกับทั้งหมดที่คนกันเองสงสัยคนในบ้าน
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเด็กคนนี้เนี่ยนะคะ
อายุสิบสี่ปีชื่อน้องแบงค์น้องแบงค์เนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย
ที่เป็นหลานคนแรกของครอบครัวใหญ่เลยค่ะเป็นหลานคนแรก
คนที่มาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยคือยายของน้องแบงค์
แต่ว่าไม่ใช่ยายโดยตรงนะคะเป็นยายเล็กอะค่ะยายที่เล็กลงมา
คือยายของน้องแบงค์โดยตรงเนี่ยคือคนที่ถูกสงสัยด้วยคนหนึ่งนะคะ
ส่วนคนที่ไปแจ้งความว่าคุณยายของแบงค์สงสัยเนี่ย
ก็คือเป็นยายเล็กของแบงค์ก็คือสงสัยพี่สาวตัวเอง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
วินเนสนะคะสามีเป็นชาวต่างชาติค่ะถึงบินกลับมาเมืองไทยหลังจากได้ข่าวหลานนะคะอีกหนึ่งท่านคุณยุพินกองสมบัติคุณยุพินเนี่ยเป็นคนที่ก็น่าจะรู้เรื่องราวในบ้านเพราะว่าเป็นแม่บ้านให้กับบ้านนี้นะคะอีกหนึ่งท่านเป็นเพื่อนบ้านห่างออกไปประมาณครึ่งกิโลเมตรค่ะไม่ใช่ประมาณห้าร้อยเมตรอ่าครึ่งกิโลอ่าถูกแล้วแต่บอกว่าเวลาคุณยายของแบงค์เสียงดัง ได้ยินไปถึงบ้านตัวเองแล้วก็สนิทกับ

คือภาพของแบงค์ก็คือเด็กอายุ๑๔เด็กชายอายุ๑๔ที่เสียชีวิตนะคะเอางี้ก่อนทนายรณรงค์เบื้องต้นก่อนนะคะคือข่าวนี้เนี่ยดิฉันลำดับความถูกว่าเป็นคนในครอบครัวสงสัยคนในครอบครัวกันเองใช่ครับคือถ้าเอาตามศักดิ์เนี่ยคือคุณยายเล็กเนี่ยสงสัยคุณยายของแบงค์ซึ่งคุณยายสองท่านนี้เป็นพี่น้องกันนะคะโดยที่
ถ้าว่าตามที่เบื้องต้นคือคุณแทบไม่เหลือหลักฐานให้สืบอะไรแล้วนะ ถูกไหมคะ แล้วทำไมคุณรับทำคดีมันแทบไม่มีอะไรให้คุณสงสัยได้ เลย ครับ ครับก็ ตอนแรกที่คุณยายนกเข้ามาเนี่ยเขา ก็ไม่มีอะไรมาให้เลยตั้งแต่รถตั้งแต่แรก คือเขาไปเจอหมอปลา หมอปลาก็เลยติดต่อให้ผมเข้าไป ดูให้หน่อย เนี่ยแหละมือปราบสัมภเวสีเนี่ย อ่า อ่า หมอปลามือปราบเนี่ยนะ อะอะอะยังไงนะเรื่องมายังไงนะเอาใหม่สิ คือยายนกเนี่ยเขาไปไปไปหาหมอปลาเขาก็ไปเล่าเรื่องพวกนี้ให้

ไม่รู้ทำยังไงก็เลยลองไปหาคุณหมอป้าก่อน

คือตอนนั้นที่ไปหาหมอปลาเนี่ย
คือเข้าใจว่าหลานเราตายผิดปกติแน่อย่างนี้เหรอคะ?

เดี๋ยวไปหาหมอปลาก่อนหมอปลาว่าไงคะ
อยากให้คุณหมอปลาสื่อเรื่องที่หลานตายว่ายังไง

คือเด็กถ้าสมมุติว่าเข้าไปในร่างคุณหมอปลาเนี่ย
คือคุณหมอว่าอาจจะบอกหนูได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่นี่คุณหมอปลาก็เลยถามว่าหนูมีทนายไหม

ตอนนี้คุณหมอปลาก็เลยให้หนูคุยกับคุณทนายรณรงค์ค่ะ

แต่เท่าที่ฟังเนี่ยจากที่เล่านี่คือตำรวจเหมือนกับบอกเขาว่ามันจบแล้ว

ก็เลยต้องไปหมอปลาไปอีกแนวหนึ่งเลย

ทีนี้ไปอีกรอบเขาไม่ให้อะไรเลย

ก็เลยผมก็เลยต้องให้ทางทางทีมงานเนี่ย

นั่งผูกคอตายอย่างนี้อีกแล้วเหรอ อ่า

ไปดูรอยช้ำปรากฏว่าที่ชายโครงมีรอยช้ำ

ที่แขนด้านซ้าย รอยช้ำทั้งแถบ

แล้วปรากฏว่า ตัวสายรัดที่คอเนี่ย
พอดูภาพที่ขยายเข้าไปปรากฏว่ามันเป็นการรัดในแนวระนาบ

แต่ถ้านั่งของเด็กที่ยายเขาจำลองให้กับพนักงานสอบสวนดูเนี่ย
คือเด็กเนี่ยหงายหลังไม่ติดหลังก้นติดพื้นหลังไม่ติดผนัง
แล้วเอ็นไปผูกกับสายไฟไว้สองรอบ

ไม่ได้ผูกกับอะไรเลย ถ้าดึงแรงๆก็อาจหลุดได้

ก็เนี่ยสภาพศพมันเอาเชือกมามัดคอตัวเองไว้ทำให้ตาย
คือในภาพนี้ไม่มีใครเห็นว่าเด็กผูกคอตายเพราะว่ายายไปแกะออกมาก่อน

แล้วเขาก็เลยมาจำลองให้ตำรวจดูว่าตายด้วยท่านี้ท่านั่งผูกคอตายเนี่ย ซึ่ง
ซึ่งภาพที่ยายของเด็กไปนั่งจำลองเหตุการณ์เนี่ยคือตรงที่เด็กนั่งตายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า

ตรงนั้นมันมีลูกบิดหรือมันมีอะไรที่มันจะเกี่ยวสายไฟหรือว่าเป็นตัวที่จะยึด
ไม่มีอะไรเลยครับคือสายไฟเนี่ยมันโผล่มาจากกำแพง

เป็นสายไฟที่ติดอยู่กับกำแพงโผล่ออกมาจากกำแพง

แล้วจริงหรือเปล่าที่บอกว่าสายไฟ ที่ที่เด็กผูกคอเนี่ยถูกเผาไปด้วย
ถูกเผาไปพร้อมกับศพเด็กในวันที่ชาปนกิจศพเลย

คือโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อเป็นการตายผิดธรรมชาติเนี่ยตามปวิทยามาตรา

ญาติจะติดใจหรือไม่ติดใจเนี่ยคุณก็ต้องส่งไปชนะสูตรศพก่อน
อย่างละเอียดว่าศพสภาพศพมันมีอะไรฟกช้ำไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไหม
ตัวสายไฟที่รัดคอเนี่ยมีในนิ้วมือของคนอื่นมาผสมไหม
เด็กตายเพราะว่าถูกรัดคอตายจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะอันนี้เราเคยคุยกัน

ว่าคือพนักงานสอบสวนมีอำนาจต่อให้ทางฝั่งครอบครัวเขาไม่ไม่ไม่บอก

เดี๋ยวมานะคะสองท่านเดี๋ยวมาขอกลับมาที่คุณสมรก่อนค่ะ

เพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกนะคือแม่เด็กเขาไม่สงสัยนะคะ

สงสัยในพฤติการของทั้งสองคนเนี่ยค่ะจ้ะ
เพราะพฤติการของพี่สาวชอบดื่มแล้วก็ชอบตีเป็นประจำเนี่ยค่ะ
แล้วก็หมึกเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ
หมึกบอกว่าตีตีทุกวันค่ะ แต่ตายน่ะมันตายเองหมึกพูดอย่างนี้กับหนูค่ะ

คือคุณยายของน้องสิบสี่กับคุณสมรเป็นพี่น้องกัน

ทีนี้ในบ้านหลังนี้เนี่ยบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยคือเป็นบ้านที่คุณสมรซื้อไว้

ร่วมกันกับทุกคนที่อยู่ในบ้านตอนนี้ ใช่ค่ะ
ในบ้านเมื่อก่อนมีเราอยู่ด้วยคือคุณสมรแล้วก็ยายของแบงค์
ยายของแบงค์ก็คือคุณทองสุกใช่ไหมคะ
แล้วก็มีคุณทองสุกมีลูกสามคน
หนึ่งในนั้นแน่นอนต้องเป็นแม่ของแบงค์

แต่แม่แบงค์เอาลูกมาฝากยาย
เอาลูกมาฝากแม่ตัวเองเลี้ยงที่นี่แหละโคราชนะคะ

ก็เท่ากับว่ามีเด็กอยู่ในบ้านสองคน
แล้วก็หมึกหมึกก็คือพี่ชายของแม่แบงค์

เพราะฉะนั้นในบ้านเมื่อก่อนอยู่กันห้ารวมคุณสมร

แต่ทีนี้พอเราย้ายออกไปก็เหลือสี่ใช่ไหมคะ
พอเหลือสี่ก็จะเป็นยาย
แล้วก็ลูกลูกของคุณทองสุกนะคะ
ก็คือมีศักดิ์เป็นลุงของแบงค์

เราสงสัยทั้งพฤติกรรมของพี่สาวเรา
แล้วก็หลานเราคือลูกพี่สาว

ทางนี้น่าจะเห็นน่าจะได้ยินอะไรมากกว่า
พี่แชล่ม บ้านอยู่ห่างกันครึ่งโล จ้ะ

อันนี้ตัวทองสุกไปเล่าสู่ฟังเอง

ยายสูออกเข้าไปบอกหนูเองว่า
ยายแรมเมื่อคืนนี้ฉันผิดกับหลานฉัน

ยายสุก็เลยบอกไม่กลับมาหรอก

พบศพเด็กในวันที่เจ็ดตุลา

แต่ตายมากี่วันตายมากี่ชั่วโมงเนี่ย

ได้สี่ชั่วโมง มูลนิธิ มูลนิธิบอก ที่ไปที่เขาต้องแจ้ง
ไม่ได้ฟังจากตำรวจอ่าเจอวันที่เจ็ด

ชีวิตมาแค่สี่ชั่วโมงแล้วคนในครอบครัวเขาคิดว่าเด็กคนนี้เสียชีวิตมา
หรือยัง ตอนวันที่เจ็ดที่พบ ไม่มีใครพูดถึงใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ทราบค่ะ

ที่คุณทองสุกมาเล่าให้พี่แชล่มฟัง

เดี๋ยวตอนที่มาเล่าให้พี่แชล่มฟังเนี่ย

หรือมาธรรมดาปกติเหมือนที่มา

ฉันเมื่อคืนฉันผิดกับไอ้แบงค์รุนแรง

ว่าเด็กหายวันคืนแล้ว

ข้างบ้านหนูมันจะมีบ้านพี่น้องสาวเขาอีกคนนึง

เกงดำชุดดำแกก็กลับไปเลย
นี่คือคือที่บอกว่าจะไปหาชุดดำใส่นี่

เล่ากันอยู่นานไม่ ไม่ไม่นานเท่าไหร่แกก็ไป พูดแล้วแกก็ไปเอานั่งไปดูดบุหรี่ไปแกหมด
สองมวลนี่แหละแกก็ลุกไปเอาชุดดำกลับว่าจะไปหาหลานเพราะว่าไปหาหลานแกก็ไม่ได้ไปหา

เมื่อวานนี้ฉันทะเลาะกันกับแบงค์

ฉันให้เขาเจ็บกว่าถูตรงเนี้ยมันเถียงฉันว่า

มานอนกินข้าวอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ก็ว่าอย่างนี้มันทะเลาะฉัน

ตอนนี้ตอนนี้ตัวป้าก็เลยบอกว่า
ทำไมไม่ตามหาล่ะ

ตอนนี้ยายสุเขาก็เลยพูดสวนบอกว่า
แล้วแต่ใครจะไปถามไปหาไม่ไปหาเถอะ

เวลาคุณนกเข้ามาจากประเทศนอก

ถ้าคุณนกกลับแล้วฉันก็ไม่ไป

คือคือแกก็เล่าว่ามีเรื่องกับหลาน

มีมาพูดมีมาอะไรไหมคะ?

ยายทองสุกก็บอกว่าหลานหายไป

ป้าก็เลยบอกว่าเอาทำไมไม่ไปตามหาเขาล่ะ

แล้วแต่ใครจะตามหาไม่ตามหา

คือปกติแบงค์เนี่ยทะเลาะกับยายเนี่ยบ่อยไหม?
หรือยายเอ็ดแบงค์บ่อยไหมคะ?
ก็เคยได้ยินเขาว่าเหมือนกัน

แบบเฉยไม่ค่อยพูด

ค่ะแล้วกับลุงเขาลุงที่ชื่อลุงหมึกเนี่ยนะ

อันนี้ป้าไม่รู้ค่ะว่าเขาจะทะเลาะกันหรือเปล่า
เพราะป้าเข้าไปป้าไม่เห็นเขาทะเลาะกัน

ตัวยายเขาเนี่ยเวลาทะเลาะกับหลานหรือเวลาเอ็ดหลานเนี่ยนะคะ

แต่พูดถึงที่ว่าตะโกนด่าดังเนี่ยเคยได้ยิน

แต่ที่ว่าตีตีนี่สมัยเป็นเด็กอะ

แต่ก่อนรั้วบ้านมันจะติดกันกับลูกพี่ลูกน้องป้า ค่ะ

แล้วเนี่ยจนเด็กอายุสิบสี่เนี่ยยังมีทำร้ายอยู่ไหม?

แล้วมีแบบรุนแรงไหมเวลาตีตีรุนแรงไหมคะ?

ที่บอกว่าตีรุนแรงนี่เราเราดูจากอะไรรุนแรง
ใช้ใช้อะไรตีใช้มือหรือว่าทำยังไงฮะ
ใช้มือตบเอานั่นเอากำปั้น

ตรงแถวหูมั่งข้างหลังมั่งหน้าอก

เขาก็ไม่ทำยังไงเขาก็เดินหนียายเขา

ปากเสียงกับลุงที่ชื่อหมึกเนี่ยไม่เคยเห็น

ตีหลานบ่อยไหม
ก่อนคุณยายจะผิดวันที่ห้าวันที่สี่น่ะ
ยายสุก็บอกว่าผิดกับไอ้หมึกไอ้หมึกตีหลานที่โรงเรียน

บอกว่าทะเลาะกับหมึกลูกตัวเอง
เพราะว่าหมึกไปตีหลานที่โรงเรียน

เขาโกรธว่าหลานออกมาช้าหลานเรียนวิเศษ
นัดออกมาห้าโมงแต่หลานออกมาห้าโมงครึ่ง
อันนี้เขาก็ตีหลานยายบอกเขาตีหลาน
แต่วันนี้หนูก็ไม่เห็นว่ายายเขาเล่าสู่ฟังว่า
ไอ้หมึกมันตีหลานทืบหลานแต่
แต่หนูไม่ได้เห็นเองยายเขาพูดเอง

ตอนนี้หนูไม่เห็นเองยายเขาเล่าสู่ฟัง

คือจะบอกว่าถ้าสมมุติไล่เรียงกันวันที่สี่เนี่ย
ลุงหมึกเนี่ยตีหลานที่โรงเรียน

ยายทะเลาะกับ แบงค์ ที่บ้าน จ้ะ ไปบอกหนูอีก จ้ะ

ทีนี้โดยพฤติกรรมแล้วเนี่ย

ยายดุแบงค์บ่อยไหมหรือ

มันเป็นการดุหรือทะเลาะกัน
ก็แกก็เวลาแกทะเลาะกันแกก็ไปบอก
แต่ตอนที่เขาทะเลาะอยู่บ้านดังหนูก็ได้ยิน

ผิดกับไอ้แบงค์ผิดกับหลานรุนแรงอย่างนี้
เนี่ยเป็นเด็กที่เหมือนกับเถียงไหม?

ก็บอกว่าอยู่คอยลูกหาลูกกุญแจช่วยเพื่อนอยู่

หลานลุงเขาอันนี้คือเขาเล่าให้ฟังใช่ไหม?

ก็ลุงก็ตีอยู่ที่หน้าโรงเรียนแค่นี้

และที่บอกว่ากระทืบนี่คือกระทืบครั้งไหน?

เขายังบอกป้าบอกพี่นกเลย

เห็นเหมือนทองสุกมาเล่าสู่ฟังนั่นแหละ
แล้วยายยายทองสุกเนี่ย
ดุแบงค์บ่อยไหมคะ?

เคยมีครั้งไหนที่เรารู้ว่าทะเลาะกันแรงหรือตีแรงไหมคะ?

ตอนที่เขาย้ายไปอยู่บ้านพี่นกไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่
แต่ต่ออยู่บ้านหนูน่ะตีแทบทุกวันขอให้ได้กินเหล้า
ขอให้แกดื่มเหล้าเบียร์แกตีหลานทุกวัน

โดยที่เรารู้จักนิสัยใจคอคุณยาย

ก็เป็นคนใจร้อนโวยวาย
ถ้าได้เมาเบียร์แล้วก็แกตะโกนด่าไปหมดบ้านนั่นแหละ

ดื่มทุกวันไหมทุกวันแล้วแล้ววัน
วันละสามขวดสี่ขวดสามขวดสี่ขวด

เขาไปดื่มกับเพื่อนเขาเพราะว่าตอนเย็นมาเขาจะออกบ้านทุกวัน
แล้วรู้จักนิสัยใจคอของลุงหมึกลุงแบงค์ไหมคะ
ไม่ได้รู้รู้แต่ยายสุคนเดียวมาหา

เคยเห็นแบบเคยเห็นแผลเด็กไหม?
ตามตัวเด็กเคยเห็นรอยช้ำเคยเห็นไหมคะ?

อันนี้คือลักษณะแบบนี้แหละที่คุณสมรบอกว่า

แต่เวลาโทรมาคนจะเล่าให้ฟังแบบนี้
คือนอกจากสองท่านนี้แล้วมีคนอื่นเล่าอีกเยอะไหมคะ

ก็คือวันที่เกิดเหตุวันที่สี่ใช่ไหมที่โรงเรียนป่ะ
เพื่อนแบงค์ที่เขาเพื่อนแบงค์ห้องเดียวกันเขาจะพูด

วันที่สามตอนเย็นเพื่อนแบงค์มาเล่นห้าคน
ตอนนี้คุณยายก็ตะโกนเรียกให้แบงค์ไปซักผ้ากับล้างจาน
แบงค์ก็รีบไปทำแล้วก็มาเล่นต่อ

แต่นี่ก็คือคุณยายก็ตะโกนตะโกนว่าแบงค์อีกให้มาให้มาทำต่ออีก
ตอนนี้เพื่อนเขาก็ตกใจเขาก็เลยออกจากบ้านไป อืม
สี่ สี่คน ห้าคน
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เล่ามามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง
คือวันที่สี่เนี่ยใช่ไหมคะลุงตี

แล้วมาพบศพเนี่ยคือวันที่เจ็ดจ้ะ

แต่ไม่รู้ว่าคือถ้าจะเสียชีวิตไม่รู้เมื่อไหร่

เมื่อสักครู่นี้ที่บอกต้นรายการว่าคุณสมรรู้ข่าวอยู่ต่างประเทศนะคะ
แต่ใช้คำว่าแอบกลับมาคุณผู้ชม

คุณสมรทำไมถึงใช้คำว่าแอบกลับมา

เราเรารู้ว่าหลานเสียชีวิตเนี่ย

วันที่เจ็ดตอนเที่ยงเวลาที่นู่นใช่ไหม

ของเมืองไทยเจ็ดตอนเที่ยงก็คือหลังพบศพไม่นาน

แล้วเราไม่ได้บอกทางบ้านเขา

ไม่บอกค่ะไม่บอก ไม่บอก
บที่บอกว่าแบงค์เสียชีวิตเนี่ย

เราจะคุยไลน์กันทางข้อความ

เขาบอกว่าพบแบงค์แล้ว

หนูว่าโกรธแล้วทำทำเกินไป
ทำทำได้ยังไงทำเกินไปอะไรอย่างนี้

เพราะเขาบอกว่าเด็กผูกคอตายเองนี่ค่ะ

ว่าทำเกินไปหนูพูดคำนี้จ้ะ
แล้วตอนนี้เหมือนก็พยายามที่จะคุยคุย
คุยทางข้อความหนูว่าอยู่ยังไงอยู่ยังไงฮะ
แต่ว่าหนูยังอยู่ที่สนามบินอย่างนี้
แต่เหมือนก็ยังคุยกันถึงเที่ยงคืนนะ

แต่ก็เพียงประมาณแค่สามสี่ทุ่มของ

จริงหนูยังไม่ได้นอนดึก

คือเรารู้ตั้งแต่แบบเขาก็ต้องบอกว่าตั้งแต่หลานหายไป

อ้าวเดี๋ยวตอนที่รู้คือบอกว่าหลานเสียชีวิตเหรอคะ?

ตอนที่หลานหายไปตั้งแต่วันที่ห้านี่เขาบอกเราไหม?

แล้วที่เราความหมายที่เราพูดว่าทำเกินไปเนี่ย

คือรู้นิสัยพฤติการพี่สุอยู่ตลอดเวลาค่ะ

แต่หนูกลับมาเนี่ยเขาก็ตีให้เห็นตัวหน้าอย่างนี้ค่ะ

เขาก็จะไปตีก่อนที่จะถึงโรงเรียน

เวลาที่ตีนี่ตีเพราะอะไรคะ?
ก็ตีเพราะว่าบางทีก็ไม่ทันใจ

ไม่มีเสียงไม่ร้องไม่อะไรเลยเงียบ
มีแต่เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับในห้องบางที

แล้วแล้วเขาสงสัยแล้วเขาถามอะไรไหมคะ ไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถาม
แล้วยังไง ว่าทำไมน้านกนอนดึกจังอะไรอย่างนี้

หนูก็บอกว่ากำลังจะนอนแล้วแต่จริงตอนเช้าหนูก็โผล่

ปากช่องเลยไหมคะไปที่บ้านเรา ไปที่งานเลยค่ะ

ค่ะ มาถึงเมืองไทยวันที่

ไปที่บ้านแล้วคุยอะไรยังไงกันบ้างคะ

มัวแต่จัดงานกันก็ไม่ค่อยได้คุย

แม้แต่ตอนรับแขกก็ไม่ค่อยได้คุย

หนูยกให้แม่เขาหนูบอกหนูไม่รับ
เพราะหนูมาช่วยงานเฉย

ตอนนั้นเนี่ยคุณสมรเอกใจไหม?

เอกใจไหมว่าทำไมพบศพวันที่๗
แล้วเผาวันที่เก้าอันนี้เอกใจไหม

ก็เลยเอาไว้แค่ไม่กี่วันค่ะ

แต่พอชาวบ้านเห็นหนูว่าหนูลงไป

เพราะชาวบ้านเห็นว่าหนูช่วยในงาน
ในงานหลายอย่างในท่างอยค่ะ

ในครอบครัวนี้ครอบครัวใหญ่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่า
ในแง่ของการรับผิดชอบ

คือมาอยู่ที่คุณสมรเป็นหลักของนกหมดเลยค่ะ

นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือคนในพื้นที่เองเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันต้องไม่มีเรื่องว่า

คือมันต้องไม่มีเรื่องว่าไม่มีเงินเลยต้องรีบเผาศพแล้วสิ

มันคิดอะไรไม่ออกค่ะเพราะคนเดียว

ทำไมรีบเผาปกติเขาสวด

ไม่รู้เพราะว่าพูดไปแล้วว่า

พเด็กแล้วเนี่ยวันนั้นพี่เข้าไปในบ้านนั้นไหม แบบเออป้าเข้าไปนี่
เขาบอกว่าหายไปแต่เมื่อวานตอนเย็น
เจออีกครั้งหนึ่งก็วันเผาศพป้าดูสภาพศพ

เห็นสภาพศพเขามันเขียวไปหมด

หมายถึงเขียวช้ำอะเหรอเหมือนเป็นรอยช้ำที่ตัวใช่ไหมคะ

ก็ตั้งแต่หัวยันเท้าเลยค่ะ
เป็นรอยเขียวหมดเลยทั้งตัว

ที่ที่คุณทองสุกไปทำแผนใช่ไหม
ทำแผนว่าเจอแบงค์ท่านี้แบบนี้เนี่ย
ตรงนั้นคือส่วนไหนของบ้านคะ

หลังบ้านค่ะท้ายท้ายบ้านค่ะ

มันเป็นห้องที่เมื่อก่อนแบงค์กับนัทแล้วก็กุ้งนางก็นอน

แต่ถ้าว่าถ้าเกิดว่าแบงค์ไปแอบหรืออะไรนะ
ตรงหน้าต่างอะไรก็เปิดออกมาได้นะ

เอางี้เดินผ่านนะ

คือมันเป็นห้องเก็บของอยู่หลังบ้าน

คือแปลว่าถ้าเดินผ่านหน้าต่างตรงนั้นเห็น

หมายถึงว่าถ้าสมมุติมองจากหน้าต่างเข้าไปจะเห็นว่ามีคนอยู่ไหม

ถ้ามองเข้าไปถ้ามีคนอยู่เรามองเห็น
พอมันเตี้ยมันไม่สูง
แต่อันนี้ตอนที่พี่แชล่ม
ตอนที่เขาไปบอกพี่แชล่มคือหาหลานไม่เจอ

ก็อันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าเขาบอกว่าหลานเขาหายไป
แต่ไม่รู้ว่าเขาไปตามหรือไปตามหนูไม่รู้อันนี้
พี่แชล่มชาวบ้านเขาคุยกันว่ายังไงที่แบบสองวันแล้วเผาเลยอะค่ะ
แม่เขาก็บอกว่าเอาไว้แค่สองวัน

ถึงน้าอาเขาจับอยู่เนี่ย

แถวบ้านเขาอย่างน้อยเขาไว้สามวัน
แล้วมีคนเห็นไหมที่ทนายเอกบอกว่า
สายไฟเอาเผาไปด้วยมีคนเห็นไหม
พี่เห็นเหรอพี่เห็นหรือเขาบอก
ตอนอาบน้ำศพเขาเอาใส่เลย

แต่ตอนวันเผานะไม่รู้เขาเอาขึ้นไปเผาด้วยหรือเปล่า

แล้วไปถามเขาไหมว่าทำไมเอาเอาสายไฟ

ยายทองสุกอันสายไฟเอาไปใส่ลงทำไม

เขาถามยายทองสุกอย่างนี้

เขาถามว่าถ้าว่าคนผูกคอตาย
เอาเชือกเอาสายไฟไปทำหวยมันจะถูกสามตัวเลย

มันจะถูกได้มันจะแม่นได้ยังไงมันจะถูกได้ยังไง

แล้วมันเอาสายไฟพันคอพันคอเฉย

นี่มี มีนอกจาก พี่แชล่มได้ยินเนี่ยใครได้ยินอีก มี นกก็เห็น
ก็มีหนูกับเพื่อนอีกคนนึง

หนูก็อยากไปทำหอยกับเขาด้วยนะ

แต่แต่อย่างที่บอกคือพยานบุคคล

เท่ากับว่ามันต้องมีอย่างอื่นด้วยถูกไหมคะทนายเอก

เอาอย่างนี้นะถ้าเป็นพยานบุคคลคือเพียบเลยนะ

มันก็มัดตัวเยอะนะแต่อย่างที่ว่า

ก็เดี๋ยวให้ทางกองปราบท่านลงไปสืบสวน
ไปจำลองเหตุการณ์ใหม่ กองปราบเหรอ?

ก็สพพื้นที่เขาไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมให้ เราไปร้อง

ยายไปกี่รอบแล้วล่ะ สามรอบแล้วค่ะ

เอากองปราบเลยเหรอแล้วกองปราบรับยังคะหรือยังไง ก็กองปราบรับเป็น

ไม่มีค่ะมีแต่คนสวน คนเฝ้าสวน
แล้วคุณยายของแบงค์กับลุงของแบงค์เนี่ย

ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพ ค่ะ
แต่หมึกอยู่ปากช่องแต่อยู่กับเพื่อน

ลุงของแบงค์เนี่ยอยู่ปากช่องนั่นแหละแต่อยู่กับเพื่อนเขา

อยู่กับอยู่กรุงเทพกับลูกสาวหนูค่ะ

โทษนะคะสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเชื่อว่าเขาเกี่ยวนะ

กลัวเหรอไม่กล้าอยู่บ้านนี้ต่อเหรอ

ยังอยู่กับพี่สุค่ะ

ก็ต้องรับ เอางี้นะคะ แต่ละท่านเนี่ยเหมือนได้ยินคำพูดอะไรต่างๆนานามาพอสมควรกับ ตัวคุณสมรเอง เนี่ยคุยกับคุณทองสุขเนี่ยคือเอางี้มันมันมีคำรับสารภาพหรือพูดอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าเขาเกี่ยวกับการตายของแบงค์ไหมคะ ค่ะ จ้ะ คือวันที่เผาศพเสร็จหนูถามว่าพี่สุ
ทำไมไอ้แบงค์มันตายแกตอบว่า แกก็สะดุ้งนะแกบอกว่าทำไมต้องโทษกูแกว่าอย่างเงี้ยกูไม่ได้ทำทำไมต้องโทษกูคนเดียว หนูก็บอกว่าอ้าว ถ้าไม่มีถ้ามันพิสูจน์ไม่ได้ทำแล้วใครทำในเมื่อมันในบ้านมันมีแค่สองคน
ระหว่างพี่สุกับไอ้หมึก

หนูก็กับน้องก็หันมามองหน้ากัน
แล้วเราก็บอกหนูก็เห็นแกไม่หยุดนะนะ
หนูก็บอกว่าพี่สุกมันไม่ใช่แล้วนะ
ถ้าไม่หยุดนะหนูจะแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้เงียบ
แกก็เงียบแต่นี่กุ้งนางก็บอกว่าแม่
หนูเสียลูกไปคนหนึ่งแล้วอย่าให้หนูเสียแม่ไปอีกคนนึงเลย
แม่ก็เงียบเถอะเขาก็ว่าอย่างนี้นะ
ตอนเช้ามาหนูก็เลยมามาหาพบคุณร้อยเวรอีก
แต่ไม่พบ อ่าหนูก็ได้แต่โทรคุยกับคุณร้อยเวร
ตอนนี้คุณร้อยเวรบอกให้หนูไปพบกับเวรแพทย์
แล้วทีนี้ไม่พบหนูก็เลยไปหาคุณมูลนิธิ
หนูก็เพิ่งทราบว่าน้องเสียชีวิตได้สี่ชั่วโมง

คือจนถึงตอนนี้เท่าที่คุยกันเนี่ยคุณทองสุกก็ไม่ได้รับสารภาพ

หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คุยกันเพราะว่าพี่สุแกก็มากรุงเทพจาก
กับลูกสาวหนูเพราะกุ้งนางก็ต้องกลับ
จะต้องกลับกรุงเทพแต่นี่พี่สุเข้ามาด้วย

จนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าเขาดูรายการโทรทัศน์เนี่ยเขาก็จะรู้แล้ว
ว่าทางคุณสมรเนี่ยก็เดินหน้าทำคดี

แล้วดิฉันสามารถพูดสรุปได้ไหมคะว่าคนที่คุณสมรสงสัยคือสองท่านนี้

ทนายรณรงค์อย่างนี้ถ้าสมมุติมันจะเริ่มเริ่มใหม่คือเริ่มสอบกันใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับขอให้ทางกองปราบปรามส่งเจ้าหน้าที่ลงไปสอบสวนเรื่องนี้ให้ใหม่
เอาแล้วอย่างนี้อย่างคำพูดที่คุณยายของแบงค์พูดกับพี่แชล่ม
หรือว่าอย่างที่พี่ยุพินได้ยินอย่างนี้
มันมีน้ำหนักแค่ไหนถ้าต้องลื้อคดีกัน
เท่าที่มี คดีถือว่ายากไหมถ้าสมมุติจะจะลื้อ
ก็จะไปเอาหลักฐานอย่างอื่นมาประกอบ

แล้วอย่างนี้ในบ้านก็คือไม่เป็นไร
คือคุณยายของแบงค์

ก็ไม่เป็นไรก็อยู่

ค่ะลูกสาวหนูนะยังดูแลอยู่
ลูกสาวหนูยังดูแลต่อจากหนูไง
ตัวคุณกุ้งนางคุณกุ้งนางเนี่ยคือน้องสาวของคุณหมึกนะคะ
แล้วก็เป็นลูกอีกคนนึงของคุณทองสุก

คุณกุ้งนางเนี่ยมาคุยกับคุณสมรเองส่วนตัวไหมว่าอะไรยังไง
หรือเธอรู้เรื่องราวอะไรยังไงบ้าง

เขาเพียงแต่บอกว่าเขาไม่อยากเสียแม่ไปอีก
เขาเสียลูกไปแล้ว
มันเป็นคำพูดที่น่าสงสัยไหมหรือมันเป็นเรื่องธรรมดา
หรือมันสามารถจะเชื่อมโยงได้ไหม?

แต่อย่างนี้ก็คือเป็นพี่สาวหนูเหมือนกัน

สมมุติถามตอนนี้คุณยุพิน คิดไว้ในใจไหมว่า แบงค์ตายเพราะอะไร?
ป้าก็ว่ามันผิดธรรมชาติค่ะ

คุณแชล่มคิดไว้ในใจไหมว่าแบงค์ตายเพราะอะไร?
ก็เห็นยายโสก็บอกว่าผูกคอตายก็ว่าผูกคอตาย
แต่ว่าผูกคอตายหนูเคยน้องชายหนูมันผูกคอตายมันแฝนลิ้นมันออก
อันนี้เขาไปนั่งพันไว้เฉยหนูก็คิดเหมือนกัน ว่ามันสงสัยมันไม่ได้ผูกคอตายเองอะไรสงสัยอย่างเงี้ย
ก็เล่าสู่พวกพี่เขาฟังเขาก็เห็นว่ายายสุมาพูดกับหนูเนี่ย
ก็เล่าสู่ฟังเขาก็ให้หนูมาเห็นเหตุการณ์

เห็นตอนเขาลากมาแล้ว ตอนเที่ยงทำงานอยู่ อืม
ยายสุเขาบอกว่ายายแร่มไอ้แบ้งตกคอตายแล้ว
หนูก็ทิ้งจอบวิ่งไปบ้านเขาเขาก็ลากศพมาแล้ว
ถามว่าอ้าวนั้นผูกคอตายตรงไหนยายสุ

เดี๋ยวนะคะตอนที่พบศพแล้วเนี่ยไม่ได้รอเจ้าหน้าที่มาเก็บเหรอ
อืมยายเข้ามาเองยายเข้าไปแก้ออกมาเองจ้ะ

เขาลากมาคนเดียวยายเขาบอกว่าเขาเอาสายไฟออกเขาก็ลากมาคนเดียว

นั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นแหละเขาสงสัยอะ

ไม่ได้ลองมีแต่แกไปทำแผนให้ให้ตำรวจว่าน้องแบงค์นอนยังไงยังไง
ลากออกมาไปสอนให้ตำรวจฟัง
ฉันไม่ได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เลยนะเนี่ย
ไม่มีใครเห็นว่าแบงค์จะผูกคอตาย
อ่าค่ะ อะ

แต่ละท่านมีความมั่นใจไปในทางเดียวกัน

ไม่น่าจะผูกคอตายเองถ้าดูจากสภาพศพ

มันผิดธรรมชาติไปอีกคือตอน

ที่คุยกันเองกับคุณทองสุก
หรือที่คุณยุพินคุยมาใช่ไหมคะ

กองปราบปรามผมเชื่อมั่นว่าเขาทำได้

โดยที่เขาบอกไหมว่าเหตุผลคืออะไร?
เราไม่ใช่ผู้เสียหายทางนิตินัย อืม ไม่คือไปร้องเนี่ยไม่ได้อะไรกับเขาเลยเนี่ย คุณยายนกเนี่ย
ถือว่ารับแต่จะเดินเรื่องว่าไปเอามาแล้วทำหรือยังเนี่ย

คุณสมรจะอยู่ที่เมืองไทยกี่วันคะ

แต่ว่าเท่าที่ฟังคือข่าวมันน้อยมากนะ
ครับ อ่าแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะถูกทำลายไปหมดแล้ว

ยังไม่ได้เปิดพยานทั้งหมดที่
รู้เห็นและอาจจะเล่าให้ฟังได้

ขอบคุณที่อุตส่าห์เดินทางมาทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทนายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ

ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ